พอโควิดระบาดช่วงนี้นี่เรื่องราคาแมสกันหน่อยไหมคุณผู้ชม
บางคนฉวยโอกาสขายเกินราคา
ระวังนะอย่างที่ตรังเนี่ยเขาไปล่อซื้อเขาไปจับกลุ่มมีความผิดนะคะ

นี่คือผอกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตรังนายพานุวัฒน์ภูลสวัสดิ์เนี่ยนะคะ
ก็ได้รับแจ้งบอกว่ามีการขายหน้ากากอนามัยเกินราคา
แล้วคนที่ขายนะคุณเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้
เอามาตั้งขายหน้าร้านติดป้ายแบบนี้อันละสิบบาท ครับ
เอามาจากในร้านเนี่ยเหรอหรือไม่รู้เอามาจากไหนเนอะ
คือเขาเอามาจากที่ร้านสะดวกซื้อร้านอื่น แล้วเอามาขายหน้าร้านสะดวกซื้อของตัวเอง อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันขายเกินราคาเขาไม่ให้ขายเกินสองบาทห้าสิบตังค์

ถูกต้องค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับโอ้เจ้าใหญ่ของเขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีการประสานไปยัง
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังตำรวจสภ.เมืองตรังให้มาตรวจสอบ
คือเธอก็ยอมรับแหละว่าไปซื้อหน้ากากอนามัยจากร้านสะดวกซื้อที่อื่น
แล้วมาตั้งโต๊ะขายหน้าร้านเกินราคาจริง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องบันทึกการจับกลุ่ม
คือเขามีหน้ากากอนามัยเป็นของกลางในกล่องหนึ่ง
ย้ำนะถ้าเกิดขายเกินสองบาทห้าสิบตังค์
มีโทษนะคะจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
แล้วใครที่พบเห็นแจ้งได้เลยที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด
หรือว่าศูนย์รับเรื่องร้องเรียนราคาสินค้า
กรมการค้าภายในให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ